ดูเรื่องของคนเครียดกันบ้าง
คือช่วงนี้ข้าวยากหมักแพงเนอะ

ทำให้คนคนนี้เขาเครียดถึงขั้นทะเลาะกับผีเลยล่ะค่ะ โอ้ยมึงเป็นอะไรมึงมายืนร้องไห้
เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โมโหถึงขั้นไล่ผี
จากบ้าน ต้องมีการเข้าสารเสกแหละ ปกติไล่ผีต้องทำยังไง เออแต่เนี่ย
คือไล่ไล่ออกไปเลยอะ ไล่ด้วยน้ำเสียงด้วยการตะคอกตะโกนไล่
นี่แหละเฮ้ยมิติใหม่แล้วต้องบอกว่าติ๊กต๊อกของคุณเบบี้โจลี่สตาร์เนี่ย
จริงนะยืนอัดคลิปกลางดึกบอกว่าผีเนี่ยมายืนร้องไห้เขาก็เลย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

สามตัวตรงแล้วกันนะจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข

เขาแสดงความคิดเห็นกันแบบบางทีก็คือเกินคาดคิด
เออนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีนะ
ถ้าเจอผีทำไงลองทำแบบนี้ดูไหมล่ะ
ตะโกนด่าเลยเหรอ ด่าเลย
จะมาทำไมเนี่ยโอ้โหลำบากจะแย่อยู่แล้วต้องตื่นเช้าไปนอน

ลบอะไรตอนนี้มันใช่เวลาไหม

อือ คุณอยากให้ดิฉันด่าคุณเหรอคะ

ถ้าดิฉันด่าคุณน่าจะหนักกว่านี้นะคะ

ก็แปลกดีแปลกดี ของการด่าผี